ส่วนคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ไม่รู้สินานาจิตตังนะใจเขาใจเรา
ผู้ชายคนหนึ่งบอกไม่อยากแลกก็เลยเอาคลิปนี้นะคะ

เขาบอกว่าเขาขับรถไปห้างดังแห่งหนึ่ง

เออเขาปล่อยรถไหลไปคันเขาก็กำลังจะไหล
แต่ปรากฏว่าเขาโดนรอปภเอาไม้มาเคาะรถ
เพราะว่ารถเขาไหลไปคือไม่ยอมหยุดแบบที่รอปภตั้งใจจะให้หยุด

อ่าคิดยังไงคะ
รอปภไม่น่าเอาไม้เคาะน่าจะให้สังคมลงโทษรถที่ไม่หยุดเอง

ตอนแรกโบกก่อนแล้วรถตู้ก็ไม่จอดนะ

ส่วนรถคันที่เป็นกล้องหน้ารถเนี่ยก็โดนเคาะไป
ค่ะใจเขาใจเราเนอะรถใครใครก็รักเนอะ
คือรอปภทำหน้าที่ดีแล้วพลาดนิดเดียว ดันไปโดนรถเขา

ทำแบบนี้ได้ยังไงเจ้าของคลิปเขาถามแบบนี้นะคะ
เจ้าของคลิปเนี่ยเล่าบอกว่าเขาขับรถผ่านทางเชื่อมทางเชื่อมในห้าง
มีจังหวะที่มันรถมันไหลคันหน้าเนี่ยไหลไปแล้วเขาก็เลยขับตามไป
แต่รอปภยกไม้ให้สัญญาณกั้นทั้งที่ยังไม่มีคนข้าม

รถคันหน้าไม่หยุดแต่ไม่มีอะไร
แต่รอปภกลับเอาไม้มาเคาะรถเขาก็เลยทำให้เขาโมโหมาก
แต่ไม่อยากแลกนะตอนนั้นเลยโทรไปร้องเรียนกับทางห้าง
ซึ่งห้างติดต่อกลับมาแล้วแต่ตัวเขาเองนั่นแหละกลัวว่าเรื่องเนี่ยจะเงียบหายไป

เพราะฉะนั้นแล้วความเห็นชาวเน็ตแตกเป็นสองฝ่าย
บางคนก็บอกว่า คนขับรถนั่นแหละคุณหยุดรถทับทางม้าลาย
ทั้งที่รอปภห้ามแล้วคุณกลับไม่เชื่อเองแล้วคุณก็ยังไหลตามคันหน้าไปเห็นไหม
คันหน้าหยุดกลายเป็นว่ารถคันเจ้าของกล้องหน้ารถต้องหยุดทับทางม้าลาย
เนี่ยคุณผู้ชมคือพอพ้นทางมาลายตรงนี้ไปอะมันจะเป็นทางออกจากห้างแล้ว

ได้ว่ารถเจ้าของกล้องหน้ารถเห็นว่าเฮ้ยหรือว่าถนนใหญ่รถมันกำลังไหลละ

แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไม้มาเคาะรถของคนอื่นแบบนี้นะคะ

เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกแหละถ้าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคือก็ให้เป็นเรื่องของ สังคมลงโทษไปซะ